มาเรื่องของการฝากเตือนภัยเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้าง
คุณผู้ชมฮะฝนตกแบบนี้

เลยต้องมาฝากเตือนแล้วให้ดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากเร็วมาก

ถลายมาแล้ว โอ้โหเห็นแบบนี้น่ากลัวนะ
คือเรายังไม่ได้บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้

เหยียบไปหรือเปล่า แล้ววิ่งเข้ามาใส่รถเลยอะ

อุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นแถวบนเขาโทน
ถนนสายสามศูนย์สี่อำเภอนาดีจังหวัดปราจินบุรี

มันทำให้เกิดการลื่นได้ง่าย

ไม่แน่ใจเขาเสียหลักจากตรงไหนอะไรยังไง
แต่มันเป็นเลนสวนแบบนี้
โอกาสที่ว่าถ้าเกิดรถมันเสียหลัก

ที่จะพุ่งไปชนหรือไปเบียดกับรถอีกคันหนึ่งได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะรถที่เกิดอุบัติเหตุเป็นรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง

เป็นรถกู้ชีพของมูลนิธิในจังหวัดปราจินบุรี
ก็เลยรีบลงมาช่วยเหลือก่อน

ไม่ได้ถูกรถทับนะครับ

เรื่องของการขับรถในช่วงหน้าฝนแบบนี้
เอางี้ถ้าฝนตกถนนลื่นช้าไว้ก่อน
ไม่ต้องไปเกรงจงเกรงใจว่าคันลงคันหลังเขาจะว่ายังไง
ยิ่งถ้ามันเป็นสองเลนวิ่งตีคู่ไปด้วยกันอย่างนี้
อะคุณออกซ้ายก็ได้เพื่อเป็นรถที่วิ่งช้า
และให้รถคันอื่นถ้าจะไวคุณก็แซงไป
แต่ยิ่งถ้าเป็นถนนที่แบบเป็นถนนคู่กันอย่างนี้
เลนสองเลนสวน ช้าหน่อยนะเพื่อความปลอดภัยครับ
ข่าวต่อไปบอกเลยก็เบรกแทบไม่ทันเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าการข้ามถนนบางทีเราก็ไม่ควรที่จะข้ามแบบกระทันหันนะคะ
เพราะว่ารถที่มาอาจจะเบรกกระทันหันแบบนี้
ค่ะ
อยากข้ามถนนกระทันหัน

คือรถที่มาเขาเบรกกระทันหัน
แล้วมันจะทำให้รถชนท้ายได้นะ
และรถเขาก็ติดเต็มสะพานไปหมด

คือเราเล่าไปอันนี้เป็นอุทาหรณ์นะ

เวลาคุณข้ามถนนเนี่ยดูซ้ายดูขวาดีนะ

ไม่สบายใจที่ตัวนี้จะข้ามได้ไหมใช่ไหม

ก็เห็นคุณฝากเตือนเรื่องคลิปเป็นอุทาหรณ์

เวลาจะข้ามถนนดูซ้ายดูขวาให้ดี
แล้วรถเขามาเร็วแค่ไหนกระชั้นชิดหรือเปล่า

แล้วแล้ววิ่ง

ฝากเตือน โอ๊ย

ปากมันเปียกหมดแล้วแลบลิ้น

ทำไมทำเหมือนอะไรขนาดนั้นล่ะ